แต่ผมไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าคุณผู้ชมไปที่โคราช
ไปดูรูปปั้นฮะ ไปดูรูปปั้นเขาบอกว่าอยู่ที่วัดดังนะครับ อันนี้เหรอ
ให้ดูว่าใช่ไหม หัวเราะอะไรหัวเราะพี่ใช่ไหม พยายาม

รูปปั้นเหล่านี้คุณผู้ชมครับอยู่ในโบสถ์วัดม่วง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมา
บันไดทางขึ้นโบสถ์นะครับจำลองเป็นเมืองบาดาน
มีปลาอานนท์ในตำนานพุทธประวัติและดอกบัวสี่เหล่าไว้สวยงามเลย
แต่ที่สะดุดตาคุณผู้ชมต้องช่วยเบิร์ตแล้วล่ะนะ
รูปเรือดำน้ำนะครับมีคนโผล่หัวขึ้นมา
หน้าคล้ายใครไม่รู้นะหน้าคล้ายใครไม่รู้ซ่อนอยู่ในเกลียวคลื่น
แล้วก็มีเงือกแต่เป็นเงือกชาย
เงือกชายนะใบหน้าคล้ายใครก็ไม่รู้
ซึ่งเป็นท่าประจำของคนในรูปปั้น
อมยิ้มอยู่ท่ามกลางฝูงปลาและดอกบัว
นายปุณธนชัยม่วงประกายอายุหกสิบปีพี่ช่างปั้น
ไม่ใช่ชื่นชมช่างปั้นอะไรอย่างนี้นะหมายถึงเขาเป็นช่างปั้นรูป
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและอนุรักษ์ไว้นะครับ

เพราะบอกว่าสอดแทรกรูปปั้นนักการเมือง
นักการเมืองที่มีบทบาทในปัจจุบันเข้าไปให้เห็นว่า
ตอนที่สร้างโบสถ์เกิดอะไรขึ้นในยุคในสมัยนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้ทางวัดเนี่ยเตรียมทำขบวนแห่เทียนพรรษาล้อการเมือง
ตั้งใจจะปั้นรูปนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
ซึ่งต้องรอวันที่สิบสามกรกฎาคมก่อนใช่ไหมไม่แน่

พี่พี่ช่างปั้นพี่ช่างปั้นยังบอกอีกว่าเขาเคยปั้นรูปนักการเมืองนะครับเป็นยักษ์หลับ
นี่ฝีมือพี่เท่านั้นเลยใช่ไหมใส่นาฬิกาข้อมืออุ้มเรือดำน้ำ
อยู่หน้าประตูโบสถดอมหัวเราะอีกแล้วนะครับแต่พระผู้ใหญ่ขอให้แก้ไข
เพื่อไม่ให้เป็นกระแสสังคมมากจนเกินไปครับคุณผู้ชมครับ